โรงพยาบาลทำคลอดก็ไม่หยุดนะคะสำหรับช่วงปีใหม่ แบบนี้ หยุดไม่ ได้ หยุดไม่ได้ คนจะคลอดแบบไม่ได้ หยุดไม่ได้ ค่ะ ไม่ได้ จริงๆห้ามไม่ ได้แต่หลายคนก็อยากจะคลอดช่วงปีใหม่ใช่ไหม ใช่ เขาเลยมี ใช่ โดย่ เฉพาะถ้ามีลูกเนี่ยอยากจะส่งไปโรงพยาบาลนี้ ปีระกาปี ใช

น้องเป็นลูกเจี๊ยบจ้ะ
แม่มือใหม่คลอดบุตรในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ เป็นปีไก่อย่างที่บอกไป
ครอบครัวทำให้มีชาวเน็ตออกมาแสดง
ความคิดเห็นชื่นชมกันมากมายบอกว่าไม่ว่าจะมองมุมไหนก็น่ารักนะคะ

สต์มาสเขาก็ จัดให้เหมือนกันใช่ นี่ เด็กที่เกิด วันที่ยี่สิบห้า ธันวาคมนะ คะ อ่าซันตาคลอสน่ารัก โอ้ ยน่ารักมากเลยอะ
ก็จัดชุดซานต้าตัวน้อยมาให้อีกด้วย
ก็เรียกได้ว่า สร้างความประทับใจให้กับคุณพ่อคุณแม่โอ้โฮ

น่ารักมากนะคะ วันเด็กไม่ได้ เป็นเด็ก

จินตนาการให้เขาน่ารักนะคะ